ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงวันหยุดยาวสงครานกันหน่อยนะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศมันก็ไม่เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมานั่นแหละนะฮะ
นี่ฮะคุณปิยชาติคงถิ่นอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดนะครับ
คุณปิยชาติบอกว่าหลายคนเนี่ยคือมาเนี่ยคือมาคืนตัวนะ

เพราะว่าจังหวัดปลายทางของเขาเนี่ยประกาศไว้แล้วว่าถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ย
พื้นที่ที่แม้ไม่ได้ประกาศเป็นสีแดงอะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องไปกักตัวที่บ้าน
ก็เลยขอมาคืนตัวดีกว่าเดี๋ยวฟังจากคุณปียชาตินะฮะ
ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่บรรยากาศกลับบ้านกับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองไม่คึกคักนะครับ
แล้วก็ดูเงียบเหงากว่าหลายปีที่ผ่านมาครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสาเหตุหลักๆก็คงมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
หลายคนบอกว่าตั้งใจจะเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้แต่ก็ต้องผิดหวังนะครับ
เพราะว่ามีการระบาดรอบใหม่และตัดสินใจมาคืนตั๋วกันเป็นจำนวนมากครับ
อย่างที่เห็นครับนี่ก็คือช่องจำหน่ายตั๋วนะครับซึ่งผู้โดยสารนะครับที่ไม่ประสงค์จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
ก็จะมาคืนตั๋วนะครับที่บริเวณด้านหน้าของสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันนี้นะครับก็มีผู้ที่เดินทางมาคืนตั๋วกันเป็นจำนวนมากนะครับ
เพราะว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นะครับ
แล้วก็หลายจังหวัดเองก็มีการประกาศให้ผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงจะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
เช่นจังหวัดบุรีรัมย์เพชรบูรณ์ประจวบคีรีขันธ์สงขลาร้อยเอ็ดอำนาจเจริญลำพูนมุกดาหาร
ก็กำหนดให้ผู้ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ ตาก สมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐมจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นก็จะต้องกักตัว สิบสี่ วันเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
และจังหวัดบึงกาฬเองนะครับก็มีการกักตัวผู้ที่ มาจากพื้นที่เสี่ยงเป็นเวลาสิบวันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับผมเองก็ได้ไปคุยกับ หลายคนนะครับที่ ตัดสินใจเดินทางมาคืนตั๋วไม่ตัดสินใจเดินทางกลับภูมิลำเนา
เพราะว่าหลายจังหวัดเองก็ได้มีการประกาศกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
บอกว่าเวลาหยุดเทศกาลสงกรานต์นั้นก็คงไม่เพียงพอนะครับก็เลยตัดสินใจอยู่ที่กรุงเทพเพื่อที่จะทำงานต่อนะครับ
ขณะที่บางคนนะครับบอกว่าแม้ทางจังหวัดจะไม่มีการประกาศให้กักตัว
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและชุมชนก็เลือกที่จะไม่กลับภูมิลำเนา
นะครับแล้วก็รอดูสถานการณ์หากดีขึ้นก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยภายหลังนะครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียง ผู้โดยสารที่มาคืนตั๋วครับ
คือเขาปลอดภัยอยู่แล้ว เขาแบบเออค่อนข้างปลอดภัยแล้วเรา
ถ้าเราไปเราอาจจะเป็นตัวพาหะที่นำเชื้อโรคไปหาเขาอะไรก็เลยคิดว่า
ก็คิดถึงแต่ว่า ก็วิดีโอคอลหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาทดแทนเอาได้
ใช่ต้องกักตัวคือถ้าเป็นอย่างจังหวัดอื่นใช่ไหมคะเพชรบูรณ์อย่างนี้
เขาก็บอกว่ากักเท่าที่เท่าที่อยู่อะสมมุติไปห้าวันก็กักแค่ห้าวัน
กำแพงเพชรค่ะ สิบสี่วัน
ให้คืนตัวโดยสารได้ที่บขสได้เต็มราคาไม่หักค่าธรรมเนียมครับ

มีผู้โดยสารนำตัวโดยสารมาคืนแล้วทั้งสิ้น

จำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ใบครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้โดยสารที่จะเดินทางไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
อาทิเส้นทางกรุงเทพสกลนคร กรุงเทพนครพนม และก็กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ
ทั้งนี้ผู้โดยสารก็สามารถที่จะติดต่อขอคืนหรือเลื่อนตั๋วการเดินทางได้นะครับ
ก่อนที่รถออกไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงครับ
สำหรับบรรยากาศนะครับการเดินทางนะครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนค่อนข้างบางตานะครับ
คนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเองก็จะต้องมีการป้องกันนะครับ
ตามมาตรการของทางบขสนะครับมีการเช็คอินสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ
โดยวันนี้ทางบกสบอกว่าได้มีการเตรียมรถโดยสารไว้ทั้งหมดประมาณ ห้าพัน เที่ยวนะครับ
คาดว่าน่าจะมีผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ประมาณ ห้าหมื่น คนนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่หมอชิดสองปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ